ไอ้ความต่างเหล่านี้ทำให้คุณทะเลาะกัน
ตอนแรกนุ่นตัดสินเลยว่านุ่นกับท็อปไปกันไม่ได้หรอก
พอตั้งใจว่าจะเป็นแฟนคนนี้โกลก็คือสุดท้ายต้องอยู่ด้วยกันจนแก่ ในระยะเวลา แปด ปีที่คุณเป็นแฟนกันก่อนตัดสินใจ
รักเนี่ยเป็นเรื่องของคนสองคนท่ามกลางคนอื่น นาทีที่เป็นแฟนเนี่ยมันอืม
คงไม่ใช่ฉันและเธอละมันคงมี ศักราช
เป็นแฟนเขาเรียกว่า success ความเป็นแฟนก็คือตกล่องปองชิ้นแต่งงานกันอยู่กัน

เท่าคุณก็มีความพยายามแล้วก็มีความซีเรียสในอีกแบบหนึ่ง เมื่อ ค่ะ

ฮะ ไม่ได้มีผลเท่ากับเราสองคน
คือผมว่าพ่อแม่นุ่นก็ก็ก็เป็นก็เป็นคนที่ให้โอกาสผมเยอะมาก อ่า

ผมว่าพอพอเวลามันจะคิดถึงว่าโอ้ยแล้ว
อยู่ด้วยกันนะพอเวลา เขาไม่พอใจแล้วเขาจะเงียบ
พอเขาเงียบผมก็เครียด แล้วผมกดดัน อืม
แล้วถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะอยู่กันเป็นครอบครัว

หรือว่าถ้า แต่งงานไปเดี๋ยวก็อาจจะหย่ากันเดี๋ยวเลิกกันเดี๋ยวแยกกันไปใหญ่ เอออ่
พอมันเป็น step ที่มันจะต้องคิดไปอีกนะฮะ
มันเลยทำให้ เนี่ยคราวนี้เราก็เริ่มรู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวผมเองละ อ่า

แล้วก็ เอ่อบวกกับ จังหวะที่ เอาแต่ใจในบางครั้งด้วยอะ

ใช่มันก็ มันก็ความเร็วมันเข้ามาครอบงำด้วย ฮะ
แสดงว่าในระยะเวลา แปด ปีที่คุณเป็นแฟนกันก่อนตัดสินใจแต่งงานกัน
มันคงต้องมีสักครั้งที่เฉียดเฉียดเหตุการณ์ที่ว่า มันจะเจ๊ง
มันจะไปไม่รอดมีเหตุการณ์ที่ใกล้ เคียง ไม่
ไม่เฉียดค่ะ เลิกกันตั้งหลายครั้ง เจ๊ง
อ๋อแปลว่ามีเจ๊งกันหลายรอบเหมือนกัน บางทีผม ค่ะ

ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ตามข่าวบันเทิงเหมือนกันนะ ค่ะ
ผมก็เลยไม่รู้ว่าความสัมพันธ์คุณตลอด แปด ปีขึ้นขึ้นลงลงยังไงบ้างนะ
แต่คุณก็บอกเองว่ามันมีเจ๊งกันอยู่หลายรอบ

อะไรดึงดูดให้คุณสองคนกลับมาลองกันใหม่
หลายครั้งต้องเรียกว่านับครั้งไม่ถ้วนถ้าคุณจำไว้ได้อะไรอะ

มา ไอ้ช่วงที่มันเจ๊งแบบ

เหมือนสะดุดแต่ไม่ได้ล้มหัวทิ่มอะฮะ ฮะ
เรากลับมาเหมือนมามาคุยกัน
ก็ นุ่นง้อผมง้อมันก็สลับไปสลับมา
แต่มีครั้งหนึ่งอะที่ ไม่ไหวจริงๆแล้วใช่
แล้วก็เลิกกันตอนนั้นกี่เดือนนะ

เดือนเนี่ยเดือนแรกเนี่ยผมสนุกกับชีวิตสุดๆเลย
ใช่สิก็บอกเลิกนี่ไม่สนุกให้มันรู้ไปสิคุณไม่

โอ้โหใช่เดือนที่หนึ่ง
เดือนที่สองเริ่มที่จะมีคนมาเตือนแล้วบอก

ใช่คือชีวิตถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยแย่แน่ๆ

เดือนที่สามพอเริ่มที่จะแบบเหมือนกลับมามองตัวเองแล้ว

ใช่งานการนี่ก็ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่
เริ่มเป็นคนเกเรทุกเย็นนี่ต้องไปตามหาว่าใครทำอะไรอยู่ที่ไหนบ้าง

ใช่ ก็รู้สึกว่าโหมันมันไม่ได้สนุกว่ะ มันไม่เหมือนเดือนแรกเลยฮะ
ก็เลยคิดได้
ใช้คำโบราณก็คือคุณเหมือนว่าวที่สายขาด ปลิวไปเรื่อย

คิดได้คุณ คุณ นาทีนั้นคุณ คิดได้ว่ายังไงฮะ คิด ได้ คิดได้
เหงา เหงาเลย
คือ ไอตอนที่มีแล้วทะเลาะกันอะผมรู้สึกว่ามันดีกว่า
ตอนที่ไม่มีแล้วผมอยู่คนเดียว ฮะ
แมตช์นั้นคุณเป็นฝ่ายบอกเลิก และแมตช์นั้นคุณเป็นฝ่ายขอกลับมา ใช่
คุณตัดสินใจยังไงพอหลังจากมีความรู้สึกว่าเอ้ย
อย่างน้อยขอให้ได้มีการจะทะเลาะเบาะแว้งกันก็ยังดีกว่าแบบนี้
ฉันก็เหมือนว่าวสายขาดเราไปเรามาตกเย็นหาเพื่อนกินเหล้าเฮฮาไปใช่

จังหวะที่คุณกลับไปคุณพูดอะไรกับเธอฮะ
ผมโทรไปฮะ แล้วผมก็ขอให้ได้เจอ ฮะ
ฝั่งคุณนะฮะ ผู้ชายเป็นฝ่ายบอกเลิกกู
หายไป สาม เดือนก็ดูเฮฮาปาร์ตี้ทีเดียว

โทรมาขอเจอแล้วคุณอะคุณว่ายังไง?
แต่มันมี step นะคะนาเน สสามเดือนเนี่ย เดือนแรก นู่นแบบ ฮะ เออเออในฝั่งเขานั้น

โหเดือนแรกเจ็บที่สุดในชีวิต จ

ฝั่งนี้ ปาร์ตี้กันสุดเหวี่ยง แล้ว
ว่ามันทำให้ทำให้นุ่นแบบเป็นคนใหม่

เราคิดดูต้องถ่ายละครตลก ฮะ
วันแรกวันแรกของการรุ่งเช้าของการถูกบอกเลิก เสียใจมาก ฮะ
ต้องไปถ่ายแบบ ถ่ายแบบแล้วก็เป็นแบบปฏิทิน อ่า
อะแต่งชุดสวยๆ แล้วก็อะน้องนุ่นนั่งเหมือนแบบพี่ท็อปอยู่อะค่ะ
เอ้า ไม่ ได้รู้ เหตุการณ์เจ็บมาก แล้วแต่ง
ไม่ได้รู้เหตุการณ์ แล้วแต่งหน้าแล้วแบบ คือร้องไห้ก็ไม่ได้
ทีมงานไม่รู้ได้ รู้ ไม่มี ใครรู้นุ่นไม่เคยบอกใคร
เจ็บมากอะเราก็ ถ่ายแบบแบบแล้วก็อยู่กับนายแบบ อ่า
อะยิ้มหวานเหมือนถ่ายภาพแต่งงานกับพี่ท็อป
โอ้ยเจ็บนี่อีก

เราต้องขับรถไปช่วงนั้นถ่ายละครตลก เอ

ตื่นตีห้าร้องไห้แต่ออกสตาร์ทรถอะ
พอไปก่อนใกล้ๆถึงกองปุ๊บเอาน้ำแข็งอะ

แล้วถึงกองปุ๊บอันเล่นละครตลก อ้าวโห

พอเลิกกองสี่ทุ่มกลับบ้านร้องไห้ใหม่

วันที่คิดได้คือวันที่แม่ไปด้วยอ่า
ก็เป็นเห็นทุกวันจนวันที่

แม่ไม่เคยทำให้นุ่นร้องไห้ขนาดนี้เลย
โอ้โหตายแล้
แม่ผู้แสนว่าร้องแบบ

แม่พูด แค่นี้เองนี่พูดต้องสาเขา โอ้

ตายตาย ตายตายตาย ตาย นี่ยัง ไม่ไม่ร้องเขาจะไม่ร้อง

เดือนเดือนที่สองเป็นเดือนของการที่
มีความสุขกับคนที่รักเรา อ่า

เดือนที่สามแข็งแรงมาก

ไม่เคยเป็นโสดแบบมานานอะ
ช่วงที่คบท็อปก็คบท็อปคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย

แต่งสวย ชีวิตเริ่มมีคนมาจีบ อา

ชีวิตดีอะโสดดี

ตัดสลับกันผู้หญิงเนี่ย
เริ่มต้นเดือนแรกด้วยความรู้สึกตกต่ำ

โอ้ยมาแล้วลันลาเลย
แล้วทีนี้แต่ละคนก็ค่อยๆกราฟเป็นแบบนี้

คือแม่เติบโตแข็งแรงสวยขึ้น

โทรไปหาผู้หญิงในวันที่ผู้หญิงเขาแบบกลางสุดๆเลย

แต่งหน้าอยู่บ้านแต่สิ่ง

ง้อท็อปท็อปไม่ รับโทรศัพท์ อ่า อ่า

ให้นุ่นแบบไม่ต้องติดต่อเขา

พอเดือน ที่สามแข็งแรงปุ๊บเหมือนตกตะกอนกับตัวเอง ฮะ
แล้วก็คิดว่าไม่อยากโกรธไม่
เกลียดคนคนนี้เพราะที่ผ่านมาที่เลิกกัน

ก็เลยวันที่เขาโทรมา
เลยรับโทรศัพท์ด้วยความ
รู้สึกว่าเขาคือเพื่อนคนหนึ่ง อื

เดือนที่ผ่านมาเขาไม่เคยที่จะพูดดีๆ

นี่เธอจำไม่ได้ใช่ไหม จำไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาไป ตีกัน ที่บ้าน เรา เข้าไปตีกันที่บ้านช่วยมานับ อ๋อ ใช้มุกนั่นเหรอ เออ
ของหน่อย อ่า ช่วยมานับของหน่อย เราก็แบบมุกไหน

ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงบอกเลิกเพราะตอนที่เขาบอกเลิกเขาบอกว่าเขาไปรักคนอื่นแล้ว
ผมอยากรู้ว่าอะไรที่เป็นเหตุผลที่คุณคุณยอมอนุญาตให้เขากลับมา
จริงๆวันที่กลับไปเจอเขาอะค่ะ ไปเมาด้วยกัน อื
ตั้งแต่คบกันนุ่นไม่เคยกินเหล้ากับเขาเพราะนุ่นเป็นคนไม่กินเหล้า ไม่ไม่ อ่าอ่า
ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่อะไรเลย แต่วันที่เจอกัน อ่า
เราไป hang out ข้างนอก ด้วย ประโยคที่ท็อปบอกว่า อ่า
เราลองไปใช้ชีวิตที่แบบไม่มีกรอบไม่มี plan ไหม
เพราะชีวิตนุ่นจะทำอะไรวันนี้ต้องบอกนุ่นมาก่อน
นุ่นจะมี plan ตั้งแต่เช้าบ่ายเย็น
ท็อปก็เลยลองชวนว่าลองใช้ชีวิตแบบไม่มี plan
เราก็เลยไปข้างนอกไป hang out
พอกึ่มๆได้ที่นุ่นก็ตบไหล่ทับ
แล้วก็บอกว่าขอบใจที่ทิ้งนะ
ชีวิตแบบโคตรรู้เลยว่ามันมีอะไรมากกว่านี้

ตาย เออตอนนั้นก็ไม่คิดว่าเขาจะกลับมาแล้วก็ไม่ได้อยากให้
ไม่ได้อ้อนวอนให้เขากลับเพราะเราอยู่ได้แล้วฮะ
และตอนที่บอกว่าขอบใจที่ทิ้งนั้นเนี่ยยังไม่ได้คุยกันว่าจะกลับมาคบกันด้วย
เขาเป็นคนบอกเองว่าลองลองมาดูไหมลอง แบบ กลับมาไหม อ่า
พอคุณรู้อย่างนี้คุณรู้สึกยังไงอะพี่พัด
ก็ก็รู้สึกได้ว่า เออเราเราเลวจริง ๆ เลย
แล้วผู้หญิงคนเนี้ยเขาเขาอยู่ในช่วงที่เราเราเลวสุดๆอะ
แล้ววันนี้เขายังกลับมามาคุยกับเราได้อะ อ่า

มันเป็นข้ออ้างฮะเพราะว่าตอนที่ทะเลาะกันเนี่ย
มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ทำให้เรา เลิกขาดแบบขาดจริงๆอะ ฮะ
คือเราก็คือเราก็โง่อะเราก็เป็น ผู้ชายโง่ๆคนหนึ่งมีผู้หญิง อ่า
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มองในมุมนี้แต่ดันไปมองในมุมที่ รู้สึกว่าทำไมมันไม่ได้
ไม่เข้ากันไม่ได้ไม่ได้อะไรเงี้ย
คือไปมองเหลี่ยมที่มันไม่ใช่อะ ฮะ
แต่สุดท้ายแล้ว เราเองเนี่ยแหละ อยู่ในเหลี่ยมที่ไม่ใช่และเราเป็นคนโง่เอง
อะไรทำให้คุณแน่ใจว่าคุณต้องพูดต้องขอละ
แม่แค่เด็กซีนี่แม่แค่เด็กซีนี่